นี้ครับชาวบ้านชาวช่องตกใจกันหมดเลยคุณขวัญคุณผู้ชม
เจอผู้หญิงคนหนึ่งเสื้อผ้าเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวสวยนะฮะ
แต่ทำไมเลือดเต็มตัวเลยเต็มเสื้อเต็มขาเต็มหน้าเลยครับ
มีร่องรอยเหมือนเป็นจ้ำจ้ำจ้ำจ้ำจ้ำด้วย
เธอโดนใครทำร้ายหรือเปล่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อนั่นสิ เดินเท้าเปล่าด้วยนะครับ
กลางดึกเมื่อคืนครับตีหนึ่งกว่าครับ
ตำรวจสภสำรงเหนือที่สมุทรปราการรับแจ้งว่ามีผู้หญิงบาดเจ็บ
เลือดออกเต็มหน้าเลยครับเดินอยู่ในซอยสำโรงเหนือสิบห้า
ถนนศรีนครินทร์อำเภอเมืองสมุทรปราการก็รีบไปตรวจสอบ

สี่ สวมชุดเดรสสีฟ้าอ่อนๆครับ
หน้าผากมีแผลแตกเลือดอาบเต็มหน้า
และที่ชายกระโปรงที่ขาที่แขนมันมีจ้ำเลือดด้วยครับ
ลักษณะคล้ายกับถูกทำร้ายร่างกายมา
แล้วอาการของเธอเหมือนจะยังเมาอยู่เลยพูดจาไม่รู้เรื่อง
จับใจความได้เบื้องต้นบอกว่าไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่ง
ย่านถนนศรีนครินกับแฟน แล้วทะเลาะกันกับแฟนนุ่ม ค่ะ อ่า

อ้างว่าแฟนลงมือทำร้ายร่างกายเธอฮะ
ตัดสินใจด้วยความน้อยอกน้อยใจเดินเท้าเปล่ามาเรื่อย
จะกลับบ้านอยู่ในซอยด่านสำโรง
แต่ว่าบ้านของเธอซอยนั้นกับจุดที่เจอซอยนี้ห่างกันเกือบแปดกิโลเมตรฮะ
เดินอีกไกลแค่ไหนแล้วเนี่ยกว่าจะถึงเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
บอกว่าทะเลาะกับแฟนบ่อยมาก

แค่เขามาขอโทษหนูก็ดีใจแล้ว

ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเขาทำอะไรเรา กระทืบหรือว่าใช้อะไรตีหัวเรา ก็คือก็หนูทำร้ายปกติ โดนทำร้ายปกติอยู่แล้วไปกินเหล้ากันที่ไหนมา นิวโปรเจกต์ ไปกับเพื่อนไปกับแฟนสองคน เพื่อนด้วย ขอโทษด้วยครับ แฟนเราทำร้ายแล้วเขาทิ้งเราไว้ตรงไหนอะ หนูมาจากนิวโปรเจกต์ อ๋อมาจากนิวโปรเจกต์ จิม ดูหน้าผากก่อนจิม จิมหน้าผากก่อน ก็มาจากนิวโปรเจกต์ค่ะ แล้วเราก็เดินมาเรื่อย เดินมาเหรอเดินมา
ฟังเธอสัมภาษณ์แล้วให้การแล้วที่ฉันตกใจเหมือนกันนะ
ทำร้ายทำร้ายแบบปกติอะ
แล้วเดินมาเท้ามาเดินเท้ามาจากนู่นเลยอะ

เขาบอกว่ากำลังจะขี่รถกลับบ้านแล้วมาเจอผู้หญิงคนนี้
สภาพเสื้อผ้าตามเนื้อตามตัวมีรอยเปื้อนเลือดแบบนี้
ไม่สบายใจครับแล้วเดินอยู่คนเดียวด้วย
พยายามจะไปเปิดประตูบ้านของคนอื่น
เห็นท่าไม่ดีแล้วแล้วซอยนี้มันเปลี่ยว
เป็นซอยตันซอยลึกกลัวจะเกิดอันตราย
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีลองฟังพลเมืองดีเล่าเพิ่มเติม
ฮะ เขาเดินล้ออยู่ข้างในแล้วเหมือนว่าทรงอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย
แบบเสื้อผ้าก็หลุดหมดเลยไง เสื้อผ้าหลุดหมดเลย อ่า เดินเดินเปลือย

ว่าข้างหลังซิปมันรูดรูดสุดหมดแล้วไง อ๋อ คือเห็นไปถึงตรงตูดอะ
ง่ายๆเงี้ยครับแล้วว่าเดินตามมาเนี่ย

ดูว่าเขาจะไปไหนว่าเขาจะกลับบ้านไหมหรือเหมือนเขาเมาหรืออย่างนี้หรือเปล่าไงผมว่าขับตามตูดห่างๆนั่นแหละ เขาพูดอะไรเขาเขาบอกเขาจะกลับบ้าน เมาอะเขาเมาแหละพี่ แล้วแล้วเขาพูดอะไรไหม เหมือนคนแบบเหม่อลอยเพี้ยนๆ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
เพรียวไปโอ้โหสองกลมอะคุณ สองขวดอะนะฮะ โอ้โฮ โอ้โฮ
เมาถึงขนาดที่ว่าเดินชนทุกโต๊ะแล้วแฟนจะพาเธอกลับบ้าน
พอถึงบ้านปั๊บปรากฏว่าเธอรู้สึกปวดชิงช่องฮะเดินออกมาชิงช่อง
แล้วภาพตัดหลัง จากนั้นจำอะไรไม่ได้อีกเลย อ้าวโอ้โฮ
ตอนที่ไปร่วมงานเนี่ยเห็นไหมฮะรองเท้าก็ใส่นะส้นสูงด้วยเนี่ย
สื้อผ้าชุดเดียวกันเลย เมามากออกมาชิงช่องแล้วภาพตัด
จำอะไรไม่ได้ไม่รู้ตัวว่าเดินออกจากบ้านแล้วออกไปในซอย
แล้วเลือดมันเกิดได้ยังไง อะนั่นน่ะใครทำร้าย ร่างกายหรือเปล่า นั่นน่ะสิ คะ เออ
สรุปฮะเดินชนป้ายจนหัวแตกเองครับ

รู้อีกทีอ้าวอยู่โรงพยาบาลแล้ว

ตอนที่เธอส่างเมาและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ
งานแต่งผู้จัดการที่โรงเรียนในเรือ

พี่ เพราะว่าหนูกินเหล้าเพียวไปสองขวด
ครับ เพราะหนูก็ชนโต๊ะทุกทุกโต๊ะเลย อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างนั้นภาพมันก็ตัด
ทีนี้หนูก็คิดว่าแฟนหนูมาทำร้ายร่างกายหนูหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวหนูอะหนูยังตอนหนูไปอยู่โรง
หนูตื่นอีกทีหนูอยู่โรงพยาบาล
คือเมาจนภาพตัดแล้วก็คิดทึกทักไปเอง
เลือดที่เห็นตามเนื้อตามตัวเสื้อผ้าชั้น

โอ้ตายแล้วทีนี้เนี่ยแฟนนุ่มเกือบจะกลายเป็นผู้ที่แบบ

แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแฟนนุ่มรักและห่วงแฟนสาวมาก
แฟนหนุ่มของน้องน้ำอ้อยถึงขั้นว่าโพสต์ตามหาเลย

แฟนสาวหายออกไปจากบ้านแล้วสภาพคือยังเมาอยู่ด้วยอะ

กระวนกระวายจนสุดท้ายรู้ตัวว่าอ้าวแฟนไปอยู่โรงพยาบาล
รีบไปรับตัวที่โรงพยาบาลพากลับมาบ้านเมื่อตอนหกโมงเช้า
ปรับความเข้าใจกันแล้วเรียบร้อยสรุปเมา
แล้วหัวเนี่ยไปชนกับป้ายจนหัวแตก

เขาถึงบอกเวลาฟังข่าวต้องฟังให้จบตั้งแต่ต้นจนจบ
จะได้รู้ว่าตอนสุดท้ายคืออะไร
ตอนให้สัมภาษณ์ก็พูดซะว่าโดนทำร้ายเป็นเรื่องปกติ